พบตรบอกว่าเด็กมีอาการป่วยทางจิตเวท
หลายคนบอกว่าเล่นเกมเยอะหรือเปล่าหรือยังไง

รอปภของห้างเพราะเขาบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่นาทีที่
เด็กอายุสิบสี่คนนี้เข้ามาในห้างจนถึงก่อเหตุ

พฤติการทุกอย่างคุณผู้ชมลองฟังแล้วลองวิเคราะห์นะ

ที่สนปทุมวันเนี่ยตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปโรงพัก
แล้วคุมตัวขึ้นไปที่ชั้นสามรอสหวิชาชีพมาสอบปากคำใช่ไหมคะ

ทีมข่าวเราเลยได้เจอกับพี่รอปภคนนี้ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เป็นคนขับรถพาเด็กที่ก่อเหตุเข้ามาที่โรงพัก

ผมเห็นเด็กคนนี้เข้ามาที่ห้างเหมือนลูกค้าทั่วไปเลย
เท่าที่เห็นนะสีหน้าท่าทางก็ดูเรียบเฉย
ไม่ได้ดูแบบลักษณะถมึงทึงเหมือนจะมาหาเรื่องใครอะไรไม่มี
แล้วอยู่เด็กคนนี้ก็ล้วงปืนออกมาจากเอว
แล้วหันกระบอกปืนมาที่ผมแล้วยิงใส่ผมหนึ่งนัด
แต่ผมหลบทันน่าจะเป็นเพราะคนร้ายยิงปืนไม่แม่น
หลังจากที่หลบทันนะคะสิ่งที่เด็กคนนี้ทำคือเดินไปเรื่อยค่ะพี่อุ๋ย
เดินไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าเจอใครแล้วยิงเลยนะคะ
เห็นใครปุ๊บเขาจะมองก่อนจะจ้องมองก่อนแล้วยิงใส่เป็นระยะระยะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีลูกค้าที่ยังไม่ทราบเหตุการณ์เขาก็เดินซื้อของกันตามปกติไม่ได้สนใจอะไร
ส่วนลูกค้าคนไหนที่รู้ว่าเป็นเสียงปืนคือวิ่งเลยค่ะ
เขาบอกว่าเท่าที่ผมเดินตามหลังเด็กคนนี้มาเนี่ยนะ
เด็กเด็กให้สัมภาษณ์เด็กพูดกับตำรวจว่าไงนะพี่อุ๋ยที่บอกว่าอะไรนะ
พี่เห็นไหมมีเสียงสั่งให้ผมทำพี่เห็นมันไหมมันยืนอยู่ตรงนั้น
มาเป็นอินเสิร์ตให้ดูหน่อยนะฮะ ตอนที่ตำรวจคุมตัวเด็กได้ นี่นี่ ที่มันมอง ที่มันมองอยู่นู่น ที่เห็น พี่เห็นมันไหม ที่มันอยู่นู่น ตรงนี้ที่รปภเขาว่า พี่มันอยู่นู่นอะอันนี้คือที่คุยกับตำรวจที่ดูสั่นกลัว พี่รปภบอกแบบนี้ค่ะ
ที่ผมเดินตามหลังเด็กที่ก่อเหตุมาสีหน้าท่าทาง
ไม่ได้มีอาการตกใจอะไรเลยออกจะเรียบเฉยและนิ่งด้วยซ้ำ
ถ้าบอกว่ามีคนจะมาทำร้ายมันจะต้องดูหวัดหวั่นไหม
ถ้าหลอนนะนะถ้าหลอนว่าแบบมีคนจะมาทำร้ายเราเลยต้องยิงก่อนอย่างนี้
อ่าไม่ได้มีการตกใจสีหน้าออกจะเรียบเฉยและนิ่งด้วยซ้ำ
เด็กคนนี้เดินตรงไปที่ร้านนาฬิกาในห้างพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
เป้าหมายไปเรื่อยโดยไม่ได้พูดและไม่ได้ตะโกนอะไรออกมา
เจอแล้วก็จ้องจ้องแล้วค่อยยิง โอ้โห
เหมือนเล่นเกมไหมพี่อุ๋ยเหมือนเดินเล่นเกมเหมือนเอาเกมเอาออกมาเล่นในชีวิตจริงไหม
พูดตรงก็ต้องบอกว่าเหมือนอะ เพราะในเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนจริง
ใช่ แล้วพฤติกรรมคือหาเป้าหมายไปเรื่อยไม่ได้พูดหรือตะโกนอะไรออกมา
หลังจากนั้นในห้างวุ่นวายเลยเพราะคนพยายามวิ่งหนีตาย
พนักงานรักษาความปลอดภัยในห้างก็พยายามอำนวยความสะดวกอบพยพคนให้คนออกตามประตูต่าง
ช่วงระยะเวลาที่มีการพาคนออกจากห้างก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะอยู่หลายนัด
จนสุดท้ายเด็กคนนี้ถูกจับตัวได้เขาบอกเขาจำรูปภัณฑ์สันธารได้คร่าวๆก็ตรงกันกับเด็กที่โดนจับ
หลังจากนั้นเขาก็ขับรถพาเด็กคนนี้มาส่งที่โรงพัก สำหรับความปลอดภัยในห้าง อ่า
อันนี้คำถามปืนเข้าไปได้ยังไง
เขาบอกว่าประตูห้างมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับอาวุธ
ข้างล่างที่มันมีร้านกาแฟค่ะครับ

จากรถไฟฟ้าสองฝั่งก็มีที่ตรวจจับ
กำลังคิดอยู่ว่ามีตรงไหนอีกที่หลุดรอดเข้ามาได้
ก่อนจะยิงเนี่ยผมไม่เห็นด้วยตอนแรก

แต่หลังจากที่ลูกค้าเดินออกพ้นประตูไปปุ๊บเนี่ย
ผมชะโงกหน้ามาปุ๊บเขาหันกลับมาเห็นผม
พอเห็นปุ๊บเขาชักออกมาเลยแล้วยิงทันที

ครับผมด้านขวาครับแล้วชักออกมานี่คือแบบ

เขาก็เดินเดินไล่ตรงมาเรื่อยเดินหาคนหาเหยื่ออะไรเนี่ย
เพราะว่าทุกคนพอได้ยินเสียงปืนทุกคนก็วิ่งหนีหมด
หลังจากที่ลูกค้าเดินออกจากประตูปุ๊บเนี่ย

ใช่ชุดสีขาวผมยาวหรือไงเนี่ยแล้วก็มีหมวกแก๊ปสีดำ
แล้วหลังจากที่มีการจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วเนี่ยมัน
เหมือนกับที่เราเห็นไหมครับ

ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชุดไหม
ท่านผู้ชมก็มีคำถามเข้ามาเยอะทีเดียว
ก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางห้าง
เขาคุยกับทางรอปภของเขาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะ
ว่าหลังจากที่เจอเด็กยิงใส่แล้วเนี่ย
เขาปฏิบัติการหรือว่าทำแบบไหนอย่างไรต่อ
ในการแจ้งเหตุหรือระงับเหตุนะ
อาจจะหลุดลอดมาตามทางเชื่อมใช่ไหม
ก็เลยไม่ผ่านเครื่องสแกนอาวุธ

กล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยเข้ามาในห้าง
เดี๋ยวก็รู้นะฮะว่าเข้าทางไหนค่ะอ่า
ทางไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ อ่าขณะเดียวกันนะครับทางห้างที่เกิด
เหตุนะครับสยามพารากรนะครับก็ได้ออกหนังสือแถลงการเกี่ยวกับ
ทางสยามพารากรนะครับ โดยบอกว่าสยามพารากร ขอแสดงความเสีย
ใจ ต่อเหตุการณ์อันไม่คาดคิด ที่เกิดขึ้น นี่บอกขอแสดงความ
เสียใจอย่างยิ่ง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุม
สถานการณ์และจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้แล้วทันทีที่เกิด
เหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดจนทีมรักษาความปลอดภัยของสยาม
พารากร ได้ทำการอพยพลูกค้าและพนักงานออกจากอาคารทันที
โดยยึดถือความปลอดภัยของลูกค้าพนักงานและร้านค้าทั้ง
หมดเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด สยามพารากรขอขอบคุณตำรวจและอาสา
สมัครทุกนาย และทีมรักษาความปลอดภัยของสยามพารากร ที่ได้
ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เข้ายุติสถานการณ์อย่างเต็มกำลัง และ
ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แก่พวกเราในวิกฤตการณ์ครั้ง
นี้ หากมีความคืบหน้าใดๆจะแจ้งให้ทราบต่อไป อันนี้ที่สยาม
พลากรเขา ออกแถลงการมาล่าสุดนะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการ ค่ะ
กันกรองการคัดกรองบุคคลเข้าห้างอะไรยังไงเดี๋ยวรอฟังเขา